ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยที่เดียว
เราอยู่ในต่างประเทศด้วย
เรามีวิธีการคิดพัฒนางาน
จากจุดนี้ไปไปอีกประเทศนึง

เปิดอาณาจักรความคิดกับผู้บุกเบิก
และเป็นเบอร์หนึ่งของวงการอีเวนต์ไทย